กันที่เรื่องราวของคู่รักที่เป็นต้นแบบของวงการบันเทิงบ้างดีกว่า
ที่เรียกว่าเป็นคู่รักต้นแบบของวงการบันเทิงเนี่ย
เพราะว่าเป็นคู่รักอมตะที่เรียกได้ว่านี่แหละค่ะ

นั่นก็คือคู่ของพ่อรองกับแม่ทุม

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมานานถึงหกปีแล้วนะคะ
ด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ไทรอยด์เป็นพิษ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณหมอบอกว่าตอนนี้อาการของแม่ทุมเนี่ย

แต่ว่าพ่อรองยังไม่หมดหวังนะคะแล้วก็ไม่เคยหมดหวังด้วย
พ่อรองบอกว่าถ้าหากมีเวลาถึงแม้ว่าจะน้อยนิดสักแค่ไหน
ก็จะรีบมาหาแม่ทุมที่โรงพยาบาล
แล้วก็บอกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม่ทุมเข้มแข็ง
แล้วก็สู้กับโรคมาโดยตลอดค่ะ

หมอบอกว่าไม่มีใครอยู่ได้เกินสี่ปี

ก็ต้องถือว่าเขาแข็งแรงและเขาก็ต่อสู้กับโรคมาพอสมควร
แต่เราก็สบายใจหมอบอกว่าถึงตอนนี้มันจะระยะสุดท้ายก็จริง
แต่ถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะหลับไปเอง
ก็คือจริงแล้วเนี่ยพ่อรองเนี่ยอยู่เป็นกำลังใจอยู่เคียง
ข้างแม่ทุมในระยะเวลาหลายปีมากที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมาโดยตลอดนะคะ
ซึ่งจริงแล้วถามว่าพ่อรองทำใจได้ไหม
พ่อบอกว่าก็รู้ข่าวมาทำใจได้แต่ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นถูกไหม
ใช่ แต่เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเขามูลคดีด้วยนะครับ
เพราะว่าเราเห็นว่าแม่ทุมเนี่ยเข้มแข็งมากแล้วก็ต่อสู้กับโรคมาอย่างยาวนานมากจริง
ใช่อย่างที่พ่อรองบอกไปว่าจริงเนี่ยเขาบอกว่าอายุเนี่ยสี่ปีเท่านั้น
แต่ทุกวันนี้แม่ทุมเนี่ยต่อสู้มานานจนถึงหกปีแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะสุดท้ายก็ยังคงมีกำลังใจดีจากพ่อรองจากคุณยุ้ยลูกสาวนะคะ
แล้วก็มีหลานสาวด้วยถูกต้องนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันด้วย